คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของคุณตาท่านหนึ่ง
คือคุณตาท่านเป็นคนเก็บของเก่าขายและท่านติดโควิดสิบเก้า
มีการสันนิษฐานนะว่าคุณตาไปเก็บของเก่า
แล้วก็ไปสัมผัสโดนหน้ากากอนามัยแบบนี้
คือหน้ากากอนามัยแบบนี้จริงแล้วถือว่าเป็นขยะอันตราย
นะเวลาถ้าคุณจะทิ้งอะไรเนี่ยนะคุณต้องคิดถึงคนที่เขาเก็บด้วยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าคุณตาน่าจะเป็นเก็บของเก่า
แล้วก็มาสัมผัสกับหน้ากากอนามัยของคนที่ติดเชื้อโควิด
ทำให้คุณตาติดเชื้อโควิดและเสียชีวิต
ทีนี้ครับมีคลัสเตอร์ติดเชื้อโควิดน่าจะจากคุณตาอีก
ทั้งเป็นคนในครอบครัวและเป็นเพื่อนบ้านรวมแปดชีวิตนะคุณนะ
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบเลยล่ะฮะเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะครับ
ทั้งทางผู้ใหญ่บ้านและอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ย
ลงพื้นที่ไปยังบ้านของคุณตาเพิ่มอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการเก็บขยะของเก่าขาย
แล้วก็แพร่เชื้อสู่ภรรยาลูกหลานและเพื่อนบ้านรวมแปดคน
ขออภัยคุณผู้ชมก่อนคุณตาท่านนี้ยังไม่เสียชีวิต
แต่ว่าล่าสุดทางญาติบอกว่าคุณตา อาการ
คือเหมือนเชื้อลงปอด
แล้วก็อาการหนักพอสมควร
นี่ฮะจากกรณีคุณตาเก็บของเก่า
ให้กับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านรวมแปดชีวิต

เป็นคลัสเตอร์ที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชศรีมาให้ความสนใจเป็นพิเศษนะฮะ
คือจากการสอบสวนโรคนะครับก็คาดว่าคุณตาน่าจะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า
จากพวกขยะเศษขวดน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโควิดสิบเก้า
อาจมีผู้ติดเชื้อทิ้งไว้
หรือไม่ก็เป็นหน้ากากอนามัยที่อาจจะไม่ได้ใส่ถุง
อาจจะทิ้งลอยเลยทิ้งเลยแบบนี้
แล้วคุณตาอาจจะไปสัมผัสจนติดเชื้อในที่สุด
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับลูกสาวของคุณตา
เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อขับซาเล้งเก็บขยะของเก่าขาย
แล้วก็นำขวดพลาสติกหลากหลายชนิดมากองไว้หน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
เริ่มมีอาการป่วยแล้วก็เริ่มไม่มีแรงนะครับ
ตอนแรกก็ขยันขยอให้พ่อไปตรวจเหมือนกันนะครับ
และทีนี้พอตรวจแล้วพบติดเชื้อโควิดสิบเก้าจริง
และตอนนี้พ่อมีอาการปอดอักเสบนะ

ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แต่ทีนี้คนในครอบครัวก็ต้องมาตรวจหาเชื้อกันนะฮะ
ฟังเสียงลูกสาวคุณตาหน่อยนะครับ

ทั้งหมดทั้งมวลว่าติดเชื้อมาจากขยะ
ซึ่งเป็นหน้ากากอนามัยที่ติดเชื้อหรือเปล่า

ทางสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมากำลังทำงานกันอยู่นะครับ
โดยนายแพทย์วิชาญคิดเห็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
บอกว่ามีโอกาสนะที่คนจะติดเชื้อโควิด
สิบเก้า จากการเก็บขยะหรือเก็บของเก่า
เนื่องจากมีบางคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ไม่แสดงอาการแล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยเสร็จแล้ว
นำไปทิ้งด้วยวิธีการใส่ในขวดพลาสติกก็ได้

หรือไม่ก็ท่านทิ้งรวมกับขยะทั่วไป
ทำให้คนเก็บขยะต้องใช้มือหยิบหน้ากากอนามัย
ออกจากขวดพลาสติก เพื่อเอาขวดพลาสติกไปรีไซเคิล
แล้วทีนี้ฮะคนเก็บของเก่าเนี่ย
ก็เอามือของเขาไปจับหน้าจับตา
ทำให้มีโอกาสติดเชื้ออย่างแน่นอน
ทีนี้ท่านรองสสจจังหวัดนะ
ก็แนะเลยคนเก็บขยะเก็บของเก่า
อย่าไปสัมผัสกับหน้ากากอนามัยโดยตรงเด็ดขาด

เพราะหน้ากากอนามัยเหล่านี้มันเป็นขยะอันตราย

แล้วก็เทศบาลก็จะได้มีการแยกประเภทขยะติดเชื้อ
เป็นถังแดงเพื่อไม่ให้ประชาชน
พวกหน้ากากอนามัยรวมกับขยะชนิดอื่น
เพราะเราใช้กันทุกวันทิ้งกันทุกวันเปลี่ยนกันทุกวันนะฮะ
มีบางคนเนี่ยนะครับเอาไปใส่ในขวดพลาสติก
แล้วก็เอาไปทิ้งขยะทั่วไป

ดังนั้นเมื่อเขาจะเก็บมาขายเขาก็ต้องเอาเอาหน้ากากออกจาก ขวดพลาสติก
แล้วถ้าเกิดอย่างนั้นแค่การสัมผัส
หน้ากากแล้วเอามาจับหน้าจับตาก็มีโอกาสติดแล้ว
ยิ่งถ้านำมาใช้เลยยิ่งจะมีโอกาสติด
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นเคสที่ต้องเตือนกันเลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้คนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนบ้าน

ก็ถูกส่งรักษาตัวหมดนะฮะ